พาไปดูตัวเบอร์เรอเลยนี่แหละฮะ

เขาไม่ได้กางให้เขาอย่างนี้เวลาเขาเดินนะ
ตัวเงินตัวทองถูกสุนัขไล่มาจากคลอง

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็มาตามจับนะครับ
เขาก็กลัวไงเขาก็สะบัดหางไปมา
ข้าวของพังเสียหายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหน่อยนะครับ

ขนาดความยาวเกือบสองเมตรนะคุณ

อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โดยเจ้าของบ้านก็คือคุณอาสิริกัญญาอินทรีย์
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างกำลังทำงานบ้าน
ได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าที่คลองหลังบ้าน
ก่อนจะวิ่งไล่อะไรมาสักอย่างเข้ามาในบ้าน
ลงมาดูก็พบตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ตกใจเลย
นะครับนี่โอ้โหเขาก็ป้องกันตัวนะคุณเขาฟาดไปมาเนี่ย

แล้วก็ส่งเสียงขู่สุนัขขู่คนขู่คนเจ้าของ
ขู่ใครจะไปจับเขาขู่หมดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้ใช้บ่วงเชือกคล้องคอเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ว่าตัวเงินตัวทองใช้หางฟาดไปมาหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องอาศัยจังหวะเผลอแป๊บเดียวถึงจะจับเขาได้นะครับ
งั้นเขาก็โอ้โห แรงเขาเยอะนะ
แล้วหางเนี่ยเป็นอาวุธเขาอย่างดีเลยนะ หาง กับเล็บใช่ค่ะเขา เขาบอกว่า
สำคัญนี่แหละเวลาเจออย่าไปใกล้เขา
เพราะว่าเขาจะใช้หางสะบัดและจะทำให้เราได้รับบาด

จราเข้ฟาดหางเข้านี่เลยสลบ

มาดูเรื่องของม้าแคระกันบ้างที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ก่อนหน้านี้นำเสนอเสนอไปแล้วเขาได้มาจากปางช้าง
เขาไม่ค่อยเหมือนม้าแต่เขาเป็นม้านะคะ

เขามีลูกแล้วนะคะออกมาหนึ่งตัว
และหลังจากนี้น่าจะมีออกมาอีกถึง สองสาม ตัว
ไปดูความน่ารักเขา ผมอยากเห็นลูกเขาจะแคระแค่ไหนนะ ครับ อ๋อน่ะตัวเล็กตัวเล็ก ไปดูกันค่ะ
นอนหลับอยู่ และ แม่ก็นั่งเฝ้าแบบนี้แหละ เออ
ขนาดแม่ก็ยังตัวเล็กเลยลูกคงตัวเล็กมากนะ
มองเผินอาจจะไม่ค่อยเหมือนม้าเท่าไหร่นะนอนอยู่นะ
พอสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะคุณนิพนธ์วิชัยรัฐเปิดเผยว่า
ตอนนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ได้สมาชิกใหม่แล้วนะครับ
ลูกม้าแคระค่ะเกิดจากแม่ม้าแคระชื่อว่าน้องพลอยนะคะ
ซึ่งได้รับจากปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริม
เมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมานี่เขายืนแล้ว
แสดงว่าตอนรับมาเขาท้องแก่มากนะ ค่ะ
ลูกม้าแคระที่เกิดใหม่ตัวนี้มีสีดำค่ะแบบนี้เลย
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดียังไม่ทราบเพศ
เนื่องจากแม่ม้าเขายังห่วงลูกอยู่นะคะ
ไม่ให้เข้าไปใกล้นะคะแต่ก็ยืนยืนนิ่งนะ

เตะถึงไหมลูกสั้นนะขานะ
สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ตอนนี้ดูแลอย่างใกล้ชิด
หลังจากนี้จะนำออกแสดงที่สำคัญ

อ่าต้องต้องมาผสมกันนะ
สำหรับชื่อของคุณพ่อกับคุณแม่เขานะคะ
อกจากนี้ก็ยังมีม้าแคระที่ยังตั้งท้องอยู่อีก สองถึงสาม ตัวนะคะ
ว่าจะมีข่าวดีแบบนี้เร็วนี้อีกค่ะ
สำหรับม้าแคระสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์แท้นะคะ
ที่มีขนาดเล็กโดยธรรมชาติ
เล็กกว่าม้าทั่วไปขนาดครึ่งหนึ่ง
มีหัวแล้วก็ใบหน้าเล็กใบหูเล็กสั้น
คอกล้ามเนื้อกระชับรูปร่างอ้วนเตี้ยสั้นขาแข็งแรง
พูดไปพูดมาเหมือนวนอยู่ใกล้ตัวเอง
อายุเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ

ส่วนใครที่รอจะตั้งชื่อลูกเขาอยู่
เดี๋ยวรอฟังชื่อคุณพ่อเขาหน่อยนะ
แล้วก็ไปร่วมประกวดกันนะคะสำหรับการตั้งชื่อที่สวนสัตว์เชียงใหม่

ผมชอบคำคุณคุณชอบบอกว่า
บรรยายสรรพคุณของม้าแคะแล้ว

ไม่ได้บอกเข้าตัวแค่บอกว่าอยู่ใกล้ตัว

ไซส์เล็กไซส์มินิใช่พกไปไหนก็ง่าย
คุณผู้ชมส่งไลน์ตอบคำถามมาเยอะเลยนะครับว่า
การแข่งขันเรือกระชับมิตรสัมพันธ์ไทยพุทธมุสลิมที่จังหวัดอะไรนะ
แต่คุณผู้ชมหลายท่านส่งเรื่องสภาพอากาศมา

สองท่านครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ครับ
นี่ คุณคุปตนันฮะอำเภอจตุรัสชัยภูมิฝนจะตก แล้ว ครับยังไงฮะโอ้โ ห อา
ที่อำเภอเมืองตราดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอำนาจเจริญฝนตกทั้งคืนในอีสาน
นะครับ อ่า ยังไง นี่นี่คาดการณ์ไปเมื่อวาน อีสาน นี่นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ นอกจากอีสานแล้วเหนือครับ อือฮึ
แม่ผมโทรมาบอกว่าโอ้โหลมพัดแรงมาก
ลำปางเหรอ ต้องฝนเตรียมจะตกหลายพื้นที่

คาดการณ์ไว้ว่าตั้งแต่เมื่อวาน
จะเริ่มมีกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มก่อตัวขึ้น
อีสานเหนือชุ่มฉ่ำแน่นอน
วันนี้ยังมีโอกาสตกอีกหลายพื้นที่เลยทีเดียว

ขณะนี้เองมีจุดไหนเกิดฝนตกบ้าง
บางพื้นที่บอกว่าร้อนมากกรุงเทพก็ร้อนค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เอ็ม เจ เขาบอกว่าไลน์เขาเสียไปหลายวันเขาเพิ่งส่งมาวันนี้
ค่ะ อย่าลืมส่ง ส่งนกพิราบมาก่อน
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะร้อนเป็นพิเศษเพราะอะไร
เพราะว่าความชื้นจากในทะเลเข้ามาเยอะ
ตอนนี้กรุงเทพ อุณหภูมิประมาณ

ทำให้อุณหภูมิความรู้สึกร้อนเนี่ยสามสิบกว่า สามสิบสาม สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
อาจจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษในระยะนี้
โดยเฉพาะช่วงบ่ายแดดค่อนข้างแรงด้วย
ก็จะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ในระยะนี้
ในกรุงเทพมหานครก็จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองด้วย

เดี๋ยวมาดูนะครับเช้าวันนี้หนึ่งชั่วโมงนี้
ใครที่จะออกจากบ้านมาดูภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อน